ก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมโดยการเดินทางไปมอบสนามฟุตบอลนะครับให้กับโรงเรียนในกรุงเทพ
แล้วก็แน่นอนครับมีประเด็นที่สอดคล้องเกี่ยวกับช่วงเวลานี้พอดี
ก็คือผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องของส่วนแบ่งนะครับ
ส่งแบ่งของร้านค้าที่อยู่ในสนามบินนะครับที่มีการจ่ายเงินให้ไม่ตรงตามสัญญากับภาครัฐ
ก็มีการจัดพิธีมอบสนามย่าเทียมแห่งแรกให้กับโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์
ตามโครงการร้อยสนามฟุตบอลสร้างพลังให้กับเยาวชนไทยนะครับ
เพื่อให้เยาวชนได้ออกกำลังกายแล้วก็เพิ่มโอกาสในการพัฒนาทักษะลูกหนัง
ซึ่งจะมีการมอบต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นู่นเลยนะครับ
กับศิลปินดารานักแสดงซึ่งก็เป็นสีสันของงานด้วย
ในงานนี้ครับผู้สื่อข่าวได้สอบถาม ไปทางคุณอายวัฒน์นะครับ
ถึงเรื่องของคดีความที่รัฐบาลไทยยื่นฟ้องค่าเสียหาย หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท
แล้วจ่ายส่วนแบ่งรายได้ให้รัฐไม่ตรงตามสัญญา
ซึ่งล่าสุดสารอาญากลางก็ได้รับฟ้องแล้วก็นัดไต่สวนพยานในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
หากตัดสินว่าผิดจริงนะครับก็จะส่งผลเสียต่อ
เนื่องจากว่าตามกฎของพรีเมอร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็บอกไว้นะครับว่าห้ามผู้มีความผิดในคดีทุจริตเข้ามาบริหารสโมสรฟุตบอล
แต่ว่านายวัดก็บอกนะครับว่าไม่น่าจะมีผลกระทบอย่างแน่นอน
ผมว่ามันไม่ได้มีผลอะไรนะครับ
แล้วก็มันเป็นเรื่องเก่าที่เราก็ได้แก้ข่าวไปตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ
นะครับแล้วก็ทางแฟนบอลก็สนับสนุนเราเหมือนเดิม
ไม่ได้มีคำถามหรือจดหมายอะไรมาจากพรีเมอร์ลีกด้วยซ้ำ